คนก่อเหตุน่าจะเป็นผู้ชายที่มาติดพันธุ์ผู้ตาย

แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ผู้ชายเหล่านั้นนะคะ
คนที่ก่อเหตุเป็นคนร้ายที่หวังประสงค์ต่อทรัพย์
คนร้ายยอมรับสารภาพค่ะว่าเหยื่อขัดขืน
ก็เลยใช้มีดทำร้ายผู้ตายจนเสียชีวิต
คดีนี้นะคะตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
จับกลุ่มนายอภิรักษ์กระจายศรี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่านางสาววันธนีอธิจร
พนักงานต้อนรับบนรถทัวร์ของบริษัทขนส่งจำกัด เก้าเก้า
จับกุมได้ระหว่างกำลังเข้าร่วมงานศพตา
ในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยนะคะคือนายอภิรักษ์ให้การยอมรับสารภาพ
แต่โดยดีแล้วค่ะว่าก็ตระเวนเช่าห้องพักตามสถานที่ต่าง

โดยก่อนเกิดเหตุได้ไปเช่าห้องพักรายวัน

ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลประมาณ แปดร้อย เมตร ในช่วงเช้าได้ตระเว
เข้าไปลักทรัพย์ในห้องพักของแรงงานต่างด้าวแต่ปรากฏว่าผู้เสียหายเนี่ยส่งเสียงร้องก็เลยหนีไปจึงเดินไปที่ห้องพักของนางสาววันธนี
โดยทำทีว่ามาหาเพื่อนที่บริเวณชั้นสอง
แล้วก็พยายามที่จะบิดประตูลูกบิดไปเรื่อย
จนกระทั่งพบว่าห้องของนางสาววันธนี
ไม่ได้ล็อกประตูก็เลยเปิดประตูเข้าไป
ขณะนั้นนะคะนางสาววันธนีกำลังนั่งรีดผ้า

พร้อมกับนำมีดขึ้นมาป้องกันตัว

หลังจากนั้นก็ได้มีการขโมย

ตลาดสี่มุมเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจโทสานิตมหาธาวร

วันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกา

ตำรวจนครบานประชาชื่นได้รับแจ้ง

บอกว่ามีหญิงสาวถูกแทงเสียชีวิต
ภายในห้องน้ำในสภาพที่เปลือยกาย
ภายในห้องพักย่านถนนกำแพงเพชร
ซึ่งผู้ตายนั่นก็คือนางสาววันธนีอธิจร
ซึ่งเป็นพนักงานต้อนรับบนรถทัวร์ของบริษัทขนส่งจำกัด เก้าเก้าเก้า สายอีสาน
เบื้องต้นก่อนหน้านี้ตำรวจเองสันนิษฐานว่า
สาเหตุของการเสียชีวิตก็อาจจะมาจากเรื่องของความหึงหวง
เนื่องจากว่านางสาววันธนีมีชายหนุ่มมาติดพันธุ์หลายต่อหลายคน
แต่เมื่อนำกลุ่มชายที่มีความใกล้ชิดกับนางสาววันธนีมาสอบสวน

จนกระทั่งพบภาพนายอภิรักษ์อยู่ในกล้องวงจรปิด

ตำรวจจึงรวบรวมหลักฐานยื่นคำร้องต่อสารเพื่อออกหมายจับ
แล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุดเนี่ยค่ะ